เมื่อวานนี้อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองกัน
เมื่อวานนี้ท็อกทะลุดาวก็มีอุ้มลักษณะกับแฟนเขา

วันนี้มีคนแชร์กันเยอะเหลือเกินว่าหมอลักษณ์เนี่ยแม่น
ข้างล่างสารให้ประกันตัวนี่นะฮะ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ศาลก็อนุญาตประกันตัวนะฮะ
แฟนอุ้มลักษณะคุณบอลอมิตศูนย์อายุของเขาเนี่ยสามสิบหกปี
ซึ่งเขามอบตัวที่สพช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตามหมายจับข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับ
เจมส์บอนซ์แน่นอนเป็นลูกนายพลเนี่ยนะฮะ
อายุยี่สิบสามปีอย่างที่เราบอกว่าเรียนอยู่มหาวิทยาลัยพายัพเนี่ย

คือล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสารพิเคราะห์คำร้องขอประกันตัวผู้ต้องหา
แล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษอย่างสูงไม่เกินสิบปี
ไม่มีพฤติการว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
แล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก่อเหตุร้ายประการอื่น
จากนี้ผู้ต้องหาเนี่ยยังได้ยื่นหลักประกันเป็นเงินสดคนละสองแสนบาทนะฮะ
ซึ่งหลักประกันนี้มีความน่าเชื่อถือหน่อย
จึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะ
โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามผู้ต้องหาไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทุกคน
อันดับหนึ่งเลยหรือห้ามไปก่อเหตุร้ายประการอื่น
แล้วก็ห้ามผู้ต้องหาเดินทางออกนอกประเทศ

หลังจากนั้นนักข่าวก็ไปรอเพื่อที่จะสัมภาษณ์บอล

ที่เป็นหมอลักษณ์กับสองคนสองคน เลยเชีย พี่หนูก็ไม่อยากจะเชื่อหมอลักษณ์ดูเข้ามาว่าเดี๋ยวเดือนนี้ คุณระวังนะ พฤศจิ กาธันวาเนาะแองจี้เนาะ สามเดือนเราคือเราอัดไว้ก่อน ไม่ใช่ ธันวาเนี่ย เอ้ย พฤศ จิกา ว่าว่า สามเดือนปลายปี
เราอัดไว้ตั้งแต่ตุลา เราก่อนตุลาเนาะ เรา เราอัดกรกฎาเนาะ กันยา เราอัดวันที่ สิบสอง กันยาเนื่องจากตอนแรกเรากะจะเอามาออกตุลาคม แต่ปรากฏว่า ใช่ ตุลาพฤศจิกาธันวา โอ้
สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้หมอลักษณ์ดูมาหมดแล้ว
คือมีคดีความ

เขาพูดอย่างนี้เลยในรายการแต่ไม่รู้ว่าทีมงานตัดต่อยังไง
ยังจำได้ว่าเฮ้ยชีวิตของเขาเขามาพูดว่า
เขาแฮปปี้กันเหลือเกินความรักดีกันเหลือเกิน
ตอนแรกก็นึกว่าหมอลักษณ์ยานัดหมดหรือเปล่า
แต่เมื่อวานนี้นักข่าวไปรอบอลกิจสนะกันนะฮะ
ปรากฏว่าเขารีบวิ่งออกจากห้องควบคุม
ผู้ต้องหาใต้ถุนศาลจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมทนายความส่วนตัวไปขึ้นรถเก่งเนี่ยนะฮะ

ก่อนที่รถเก๋งคันดังกล่าวจะรีบขับออกจากศาล

หมายปล่อยตัวจากห้องประชาสัมพันธ์แล้ว

แต่สิ่งหนึ่งวันนั้นที่เขาบอกว่า
ในระหว่างที่เกิดเหตุมีดาราอยู่มากมาย
มีดาราช่องสามนี่แหละอยู่กันนะฮะ
ก็ตำรวจว่ามีโอกาสใช่ไหมแองจี้

ตำรวจเขาจะเรียกดารานั้นไปเป็น ไปถามเหตุการณ์ ไปถามเหตุการณ์
ปรากฏว่าคนก็ไปถามน้องแต้ว
น้องแต้วนัทพรว่าอะไรเป็นยังไง

นางก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์

มันเป็นชื่อเหตุการณ์ว่ารุมกระทืบลูกนายพลในผับนะฮะ

พอออกมาก็มีคนขอถ่ายรูปก็ถ่ายให้

อีกทั้งวันรุ่งขึ้นมีงานเช้าก็เลยกลับก่อน

หากตำรวจเรียกนางก็พร้อมที่จะไป
ถามว่าดาราทุกคนตกใจไหมตกใจ ตกใจ พอสมควรแต่เขาก็ถามว่าเอาอุ้มลักขณา อือฮึเขาไม่รู้เรื่องมารู้ตอนเช้า

มาขอโทษที่ต้องทำให้เพื่อนดาราทุกคน
เพื่อนนักแสดงทุกคนที่ต้องเดือดร้อน

ตอนนี้เป็นยังไงเพราะหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันเลยนะฮะแต้วก็บอกว่ากรณีที่มีการ์ดของผับชื่อดังมารินสกายซึ่งวันนี้โดนรื้อถอนเรียบร้อยแล้วนะฮะ รื้อถอนเลยฮะต้อง ต้องรื้อถอน ในที่สุดวันนี้ รื้อ ถอนแล้ว วันนี้เริ่มรื้อถอนรื้อเลยหรือปิด ปิดฮะ เหรอ ไม่ใช่แค่ปิด ภายใน สามวันนี้ล่าสุดเห็น ดาดฟ้ารื้อแล้ว อยู่บนหลังคานะ อยู่บนดาดฟ้ารื้อถอนหมดแล้ว
แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่าบอลก็มีเรื่องแล้วก็อุ้มเนี่ยก็ตอนนี้ก็คงน่าจะไล่โทรศัพท์
เจ้าของโรงแรมก็ออกมาบอกยกเลิกการทำงานของเขาด้วยใช่ไหม
แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างก็ ค่อยๆกระจ่างตอนนั้นหมอ หมอลักษณ์เนี่ยอย่าให้ทักอะไร
เออคุณยังคุณมดดำคิดว่าทำไมไปแหกโค้งเขาอย่างนี้เขากำลังหวานชื่อ
หมอลักษณ์นี่ หมอลักษณ์นี่ฉันเชื่อจริงถ้าสมมุติอยู่ดีแกทักขึ้นมาเนี่ยร้อยทั้ง